ไปเจอแฟนนักฟุตบอลทีมชาติไทย

มันเกิดปัญหาจากการเป็นนักฟุตบอลของเขาบ้างไหม
แฟนนักบอลทุกคนก็จะมีปัญหาแบบนี้เหมือนกันหมด

ภารกิจเพื่อชาติแต่หัวใจเพื่อเธอครับผม สิบเอ็ดโมงตรงนะครับ ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง